ไปดูข่าวอื่นอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ

เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะเห็นคลิปกันแล้ว

คือความจริงคลิปเนี่ยมันจะยาวมาก แล้วพอลงจากรถนี่วิ่งมูดไปนู่นเลยนะฮะ คนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย ค่ะ
นั่งรออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยทีแรกยืนยืนอยู่แถวนั้นเนี่ย
มานั่งรออยู่ใกล้เขา จนกระทั่งรถจอดป้าย
แล้วก็ฉวยโอกาสคือแน่นอนว่าเขาไม่ทันระวังตัว
ถีบใส่เข้าแบบต้นคอเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วลงแล้ววิ่งหนีไปเลยตามภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบนรถประจำทางปรับอากาศ
ยูโรทูสายแปดสิบ วิ่งระหว่างน้องแขมวัดศรีนวลธรรมวิมล
โอ้โหทุกคนตกใจงงกันหมดเกิดอะไรขึ้น
ตัวคนเจ็บก็งงไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร ถูกต้อง
นี่ฮะน้องคนเจ็บในอายุสิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเขาเป็น หนุ่มร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
อันนี้เป็นกล้องหลังรถนะฮะพอรถจอดป้ายเนี่ย
ไปถีบเขาเสร็จเนี่ยวิ่งหนีเข้าซอยไปเลย
ความจริงคนขับรถเมย์เนี่ยเขาลงจากรถวิ่งตามนะฮะ
แต่มันไม่ทันครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีของวันที่สิบสามมีนาคม
ตรงนี้เป็นจุดแถวแถวซอยสนองนะฮะอยู่ถนนมาเจริญ
เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับอยู่เขตหนองแขมกรุงเทพ
สองคลิปเนี้ย ถามว่า ใครไปได้มา ค่ะ
คุณแม่ของน้องคนเจ็บนะฮะน้องวัยสิบเจ็ดปีอะ
ไปหาหลักฐานเองเหรอคะ อืม อ่าถูกต้องครับ
คุณแม่ของสมมุติชื่อน้องต้นก็แล้วกัน คุณแม่บอกว่า
พอเกิดเหตุเนี่ยลูกชายซึ่งเป็นพนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งหนึ่ง
ถูกถีบเข้าตามภาพเนี่ยก็เจ็บนะ ค่ะ
มีฟกช้ำมีปวดต้นคอไปหมด ก็เลยต้องไปขอกล้องวงจรปิด จากอู่รถเมล์แล้วไปแจ้งความที่สอนอนหนองแขม
ตำรวจเนี่ย พอได้กล้องวงจรปิดอะไรตรงนี้มาเนี่ยบอกว่าโอ้โห ก็ไม่รับปากนะแม่นะ
ว่าจะตามเตือตามตัวคนร้ายเจอหรือเปล่า มันมืดด้วยแล้วมันใส่หน้ากงหน้ากากอนามัยอะไรพวกนี้ด้วย อืม
เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยถ้าจะลองแบบสืบสวนสอบสวนอะไรเองก็จะลองอีกทางหนึ่งก็ได้นะประมาณอย่างนั้น
แต่ตำรวจก็จะทำงานให้นั่นแหละ แต่ไม่รับปากนะว่าจะตามตัวเจอหรือเปล่า

ตำรวจควรจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เสียหายเนอะว่าจะตามจับมาให้ได้คุณแม่ไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนกับหลายกรณีหรือเปล่าที่บอกเออยังไงก็ลองไปหากล้องวงจรปิดมา
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับน้องต้นนะฮะน้องต้นบอกว่าวันนั้นพอมาแจ้งความแล้วได้ฟังตำรวจพูดแบบนั้นเนี่ย
แม่มันรู้สึกว่าโอ้โห นี่อุตส่าห์ไปหากล้องวงจรปิดบนรถเมย์
กล้องบนรถกล้องหลังรถ แม้มันจะเป็นขาวดำแต่มันก็ชัดพอสมควร
นี่ยังไม่แบบไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะตามตัวคนร้ายได้หรือเปล่า
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห อย่างนี้เนี่ยจะปลอดภัยไหม
คนขับรถเมย์เองยังช่วยวิ่งตามตอนนั้นแต่ตามไม่ทันแต่น้องเขายืนยันว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนนะฮะ
กับคนที่ก่อเหตุไม่เคยมีปัญหากับใครด้วยคาดว่าคนก่อเหตุจะคิดว่าน้องเขาเป็นเด็กช่างหรือเปล่า
ทำไมอะคะ เขาใส่ลักษณะเสื้อเอี๊ยมอะเหมือนเสื้อกั๊กของร้านที่ทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่แบบนี้ซ้ายมือนะฮะเสื้อของน้องเขา มันคล้ายเสื้อช็อป
ใช่เนี่ยมันสีดำดำเหมือนกับมันอาจจะไม่มีแขนอะ
คล้ายแบบเสื้อสถาบันการศึกษาอะไรแบบนี้เหรอ?
แล้วมันมีปักหน้าอกซ้ายหน้าอกขวาอะไรอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
โอ้โหถ้ามันสาเหตุด้วยเรื่องเสื้อเนี่ยนะมัน ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ
อันนี้น้องต้นคนที่ถูกทำร้ายเขาคาดว่านะ เขาหาว่าผมเป็นเด็กช่างหรือเปล่า

ใช่แต่ใส่เสื้อของที่ทำงานมาคิดว่าเป็นเสื้อสถาบันเสื้อช็อปสถาบันหรือเปล่า
น้องต้นบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยโอ้โหช่วยกันตามหาใหญ่เลย

เพราะว่าแม่เนี่ยได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าใครเนี่ยเห็นภาพเนี่ยตามภาพในกล้องวงจรปิด

ตีสองคืนที่ผ่านมา มีชาวบ้านเขาเห็นเขาบอกอ๋อคนนี้เหรอ มันอยู่ในซอยนี้ อยู่บ้านหลังนี้ ค่ะ
แล้วเขาก็แจ้งมายังญาติญาตินะฮะญาติญาติของคนเจ็บเนี่ยนะฮะ ตามไปจนเจอครับนี่ครับ
แต่ก่อนจะพาไปส่งตัวให้ตำรวจเนี่ย ก็เลยมีการสั่งสอนกันซะหน่อยนึง
ลองดูหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับ เขานั่งอยู่เขาดีๆเขานั่งกำลังเขานั่งรถเมล์กลับบ้านเนี่ย มึงไปทำเขาเรื่องอะไร เพราะอะไร คิดมากแล้วมึงไปทำเขาได้ยังไง คิดมากมึงไปทำเขาได้ยังไง คิดมากได้ยังไงฮะฮะ พาเดือดร้อนกี่รอบแล้ว พาตำรวจเข้าซอยกี่รอบแล้ว ชอบเหรอ รอบแล้วพี่
ชาวบ้านเขาชอบกันไหมฮะ เข้ามาในเดือดร้อนทั้งซอย มึง มึงเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่มีใครเขาอยากใจนี่กับมึงแล้ว มึงยังไปทำเขาอีก เห็นครับมาเวลาเดียวกับผมครับทุกวันครับ แค่มาเวลาเดียวกันคุณก็ถีบ
นี่แล้วก็พามาไหว้ขอโทษด้วย เหมือนคนในซอยเขาจำได้ว่าโอ้เอาอีกแล้วคนนี้นะอยู่ในซอยนี้นี่แหละ ค่ะ
ทำชาวบ้านในซอยเดือดร้อนอีกแล้วนี่ฮะท่าทางดูเหมือนมึนเมาเบลอด้วย

คุณระวีการได้คุยกับน้องต้นนะครับ
น้องต้นบอกว่าถ้าจะถามว่าให้อภัยไหมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
เพราะก็ยังสงสัยว่าเขาจำผิดคนหรือเขาเมายาหรืออะไรยังไงกันแน่ที่มาทำร้ายผม
ส่วนตัวเนี่ยไม่ติดใจก็ได้แต่ว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เห็นครับเขาขอโทษผมอย่างเดียวเลยครับ

เราได้สอบถามอะไรกับเขาไปไหม เอ่อ
ผมสอบถามว่าทำลูกฉันทำไมครับ
เขาก็บอกว่าจำตัวผิดครับคิดว่าผมเป็นอลีเก่าของเขาครับผม
เวลาขึ้นรถนะครับก็มองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ
แล้วก็ระวังตัวให้มากด้วยนะครับเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุที่เราคาดไม่ถึงได้ครับ
นี่น้องต้นก็ฝากเตือนมานะฮะ ค่ะ
ส่วนแม่ของน้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยพาลูกชายที่บาดเจ็บฟกช้ำ
โดยเฉพาะที่ลำคอแล้วก็ปวดไปถึงศีรษะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานจากรถเมย์ที่ได้มาเนี่ย
ไปหาตำรวจตอนนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยสอนอนองแขม
ที่รับแจ้งความบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
มันเป็นภาพตอนกลางคืนเห็นลักษณะใบหน้าคนร้ายไม่ชัด
ผู้ก่อเหตุก็สวมหน้ากากอนามัย
ต้องใช้เวลาในการติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุหน่อยนะ

สุดท้ายแม่ก็เลยเอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์

ญาติของคนก่อเหตุเองพอทราบข่าวก็ติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยกับแม่นะฮะ

ก็เลยมาเจอกันที่สอนอตามคลิปมีการไหว้ขอโทษอะไรกัน
แต่แม่บอกว่าขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ส่วนผู้ต้องหาก็คนในเฟสช่วยกันหาอย่างนี้ค่ะ
คือมันไม่มันไม่มีอะไรที่ดูแบบดูปลอดภัย

คือถ้าเขามาสัญจรแล้วมาทำร้ายกันอย่างนี้

แต่มันก็ไม่ใช่โชคดีหรอกที่เราจะลูกเราจะต้องมาโดน

ก็คือแม่ไม่คุยแม่แม่คุยตั้งแต่ที่โทรไปแล้วว่าเราจะ
เราจะดำเนินคดีนะเราไม่ได้ไก่เกลี่ย
เพราะว่าเราห่วงความปลอดภัยของลูกอย่างนี้
พอมาเขาก็พยายามถามว่าตัวเลขเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เราบอกว่าเราจะดำเนินคดี
ไม่แปลกเท่าไหร่แต่ก็ ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่

มีครับ ไม่ไม่ไม่โวยวาย ไม่โวยวาย แต่ไม่ได้นั่งคือขึ้นมายืนรอ

คิดว่าเขาน่าจะลงป้ายนั้นอยู่แล้วไหมคะ
แล้วนะ อ่า แล้วเอ่อตอนนั้นน่ะ
ผู้โดยสารเป็นยังไงบ้างที่อยู่บนรถขณะที่พี่ขับรถอยู่
ตกใจตกใจทั้งคันรถนะครับ

แหมหลักฐานแม่ก็หาเอง

แล้วคนเห็นในโซเชียลก็ไปช่วยกันจับผู้ต้องหาเองคือทำเองหมดเลยเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าแม่ถ้าจะพูดในมุมเอ้าไปทางตำรวจหน่อย
ก็อาจจะสื่อสารกันคาดเคลื่อนหรือเปล่า
ค่ะตำรวจว่ายังไงคะ
ท่านภูมิกับสนหนองแขมนะฮะพันธบทเอกอภิชาติทองจันดี
นะครับบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายอายุสิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นเยาวชน
ก็ต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่างกับทางคนที่ก่อเหตุด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันการสืบสวนเนี่ยความจริงตำรวจก็พยายามรวบรวมหลักฐาน
ในที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี
สุดท้ายมีพลเมืองดีแจ้งข่าวมาแล้วก็ได้ตัวคนร้ายมา
ก็เลยเชิญครอบครัวผู้เสียหายกับสหวิชาชีพมาร่วมฟังการดำเนินคดีด้วย
เพราะว่าผู้เสียหายเขาเป็นเยาวชน คนนี้ไม่ใช่เยาวชนหรอก
ก็ถูกดำเนินคดีไป ที่แม่ผู้เสียหายเอาคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ตัดเพราะว่าตำรวจเนี่ยโอ้โห ไม่ยอมทำงานไม่ตามตัวให้อะไรอย่างนี้
ก็ต้องให้ผู้เสียหายไปรวบรวมพยานหลักฐานมา
ถ้าเกิดว่าผิดจริงอะไรจริงก็จะดำเนินการให้
แต่ก็จะพยายามทำความเข้าใจพูดคุย
แต่ขอยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจในการดำเนินคดีให้กับประชาชน
ขณะเดียวกัน ตัวของคนก่อเหตุชื่อในนัทอายุ ยี่สิบสอง
เป็นอดีตนักเรียนช่างกลนะฮะภูมิกับการสอนอนองแขมบอก
เป็นอดีตนักเรียนช่างกลเรียนไม่จบ อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
หันศามาเจริญซอยสนองแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพ
ก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง บอกว่าคิดว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นคู่อริ
พอเห็นก็เลยใส่เลย ไปนั่งรอตอนลงรถก็ใส่เลยนะฮะ
ส่วนเรื่องยาเสพติดเนี่ยตอนนี้รอผลการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดในร่างกายอยู่
ถ้าพบว่าเสพยาจริงอะไรจริงก็แจ้งข้อหาเพิ่มประมาณอย่างนั้น

เหมือนที่แม่น้องต้นบอกถ้าเขามีอาวงอาวุธเนี่ยลูกแม่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้